คุณผู้ชมครับแม่ลูกคู่นี้นะฮะเขาวิงวอนให้ตำรวจล่าตัวชายนิรนามให้หน่อยนะฮะ
ย่องมากลางดึกแบบนี้เธอกับลูกสาวรู้สึกไม่ปลอดภัย
มาเปิดประตูรั้วแล้วก็ปีนเข้าบ้านไปอยู่ในนั้นยี่สิบนาทีอย่างใจเย็นฮะ
ก็เลยไปติดกล้องวงจรปิดซะคราวนี้นะฮะก็ได้ภาพมาแบบนี้เลย
เป็นเหตุการณ์ที่ชายอายุสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีได้สวมเสื้อยืดสีแดง
กางเกงขาสามส่วนแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ
เดินผ่านหน้าบ้านไปครับจากนั้นไม่นานก็วนกลับมาอีก
แต่คนร้ายน่าจะสังเกตเห็นกล้องวงจรปิดก็เลยเดินไปเลยนะฮะ
แล้วก็มีข้อความอธิบายบอกว่าขออนุญาตแอดมินค่ะ
หลังจากที่โพสต์คลิปขโมยปีนรั้วไปเมื่อสามสัปดาห์ที่ผ่านมา
ที่เพื่อนบอกว่าเห็นไม่ชัดเขากลับมาอีกแล้วชัดมาก
แต่ยังไม่เข้าบ้านเพราะเขาเห็นกล้องก่อนค่ะเวลาเดิมตีสามค่ะ ค่ะไม่น่าจะเป็นขโมยเพราะว่าเหมือนลักษณะมาไม่ได้รีบร้อนไม่ได้รีบเร่งแล้วก็ไม่ได้มองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวาอะไรคือตั้งใจมา
แล้วก็จ้องบ้านจ้องประตูเพราะเหมือนกับว่าเคยมาเข้าประตูแล้วเพราะเขาจะไปจับประตูเดิมๆค่ะจากกล้องบ้านด้านด้านข้างเขาเห็นว่าไปจับประตูที่เดิมค่ะแต่ประตูเปิดไม่ได้
เพราะว่าหลังจากครั้งแรกเขาก็รู้ตัวเขาก็ล็อกค่ะประตูมันก็เลยเปิดไม่ได้
พี่ดานิตากันศรีชาท่านนี้แหละเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุ
เล่าบอกว่าห้ามิถุนายนที่ผ่านมาตีสามสิบห้านาที
มีผู้ชายเดินมาหน้าบ้านฮะ แต่เปิดประตูรั้วไม่ได้
จากนั้นคนร้ายก็เดินกลับมาเปิดรั้วบ้านหลังติดกัน
ซึ่งบ้านหลังนั้นติดกล้องวงจรปิดเอาไว้จากนั้นก็เข้ามาอยู่ในบ้าน
แล้วก็ปีนเข้ามาที่บ้านของเธออย่างใจเย็นเลยแล้วอยู่นาน
อยู่ตั้งยี่สิบนาทีฮะ อยู่ยี่สิบนาทีแต่เปิดประตูเข้าบ้านไม่ได้ไง โอ้โห
ก็เลยเปิดประตูรั้วแล้วก็ออกไปหลังเกิดเหตุนะครับ
สำรวจดูก็ไม่มีอะไรของมีค่าหายนะครับ
จึงนำตัวนะฮะขออภัยฮะจึงนำหลักฐานเข้าไปแจ้งความที่
สพยศิลาจนถึงขณะนี้ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลย
กับลูกสาวบอกว่าคุณตำรวจขวัญภาวะเหลือเกิน
ไม่รู้มาทำไมนะคะ มาเวลาเดิม ด้วย ใช่ฮะ คงไม่มา ดีแหละครับ
หลายครั้งแล้วด้วยยังจับไม่ได้ก็คงยังนอนหลับไม่ได้ค่ะ